คุณแม่บอกว่าโทรศัพท์มือถือคุณแตงโมเนี่ยเมื่อวานบอกกับเราว่าอยู่ที่แม่
วันนี้บอกให้ทนายเดชาไปแล้วใช่ไหม ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความในคดีคุณแตงโม ค่ะ
ทนายความของคุณแม่ วันนี้บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกโทรศัพท์มือถือคุณแตงโมไม่ได้อยู่ที่ผม
อ้าว ตกลงกันยังไงกันแน่เนี่ย เออมัน ยังไงกันแน่นะครับ อ้าวตกลงอยู่ที่ไหน อะ
ทนายเดชายืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการเคลื่อนไหวทางเฟซบุ๊กหรือว่าใช้ไลน์ของคุณแตงโมเลย
มือถือคุณแตงโมก็ไม่ได้อยู่ที่ทนายเดชา ที่คุณกติกไปออกรายการทีวี แล้วก็ได้เห็นภาพไม่เหมาะสมจากไลน์คุณแตงโมที่มีคนวิดีโอคอลโทรมาหาเนี่ย
ได้ปรึกษากับคุณแม่คุณแตงโมแล้ว คุณแม่ บอกกับทนายเดชาว่าไม่ขอฟังเรื่องเครียด
ตอนนี้ขอเวลาอยู่กับพิธีชาปนกิจศพของลูกสาวก่อน ยังไม่อยากให้ความสนใจกับเรื่องอื่นขอให้ผ่านวันสำคัญไปก่อน
เราก็ถามว่าที่คุณแม่ออกมาบอกเนี่ยบอกว่าจะมีการฟ้องทนายตั้ม ที่มาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ทนายเดชาบอกไม่ขอให้ความคิดเห็นแต่ขอให้มั่นใจว่าหากจะฟ้องทนายตั้ม ตัวของทนายเดชาจะไม่ใช่คนดำเนินการอย่างแน่นอน
ยืนยันว่าตัวเองไม่มีปัญหาอะไรกับคุณแม่ยังทำงานกันตามปกติ นะถ้าจะไม่ทำงานก็มีเรื่องเดียวถ้าคุณแม่จะฟ้องทนายตั้ม
อืม ก็ไม่ขัดใจคุณแม่นะถ้าคุณแม่จะฟ้องฟ้องตั้มเนี่ยคุณแม่ก็ต้องให้ทนายท่านอื่นเป็นคนดำเนินการเพราะว่าผมกับทนายตั้มเนี่ยก็รู้จักกันดี นะครับแต่ถ้าแม่จะฟ้องตั้มแม่ก็ต้องหาทนายคนอื่น ในส่วนของคดีตั้ม
เพราะผมคงจะไม่ไม่สามารถดำเนินการได้เพราะผมก็ตั้มเป็นเพื่อนกันไงผมนี่เป็นคนพูดอะไรตรงไปตรงมานะ ประวัติผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องโกหกอะนะครับนะผมว่าตรงไปตรงมาแค่นี้
ขณะที่ทนายตั้มนะครับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าไม่กลัวว่าจะถูกคุณแม่คุณตังโมฟ้องนะครับ และตัวทนายตั้มเองก็มีหลักฐานว่า
อดีตคนใกล้ชิดของคุณแม่ติดต่อมาปรึกษามา หลังจากแม่ต้องการเปลี่ยนทนายความ
และไม่เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจแล้ว อ้าวส่วนสาเหตุเนี่ยมาจากอะไรฟัง
ทนายตั้มนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่ตอนนั้นตำรวจเอารูปจาก
ก็ผมก็ไม่รู้รายละเอียดลึกๆนะครับแต่ว่าผมได้รับทราบมาคือเท่านี้แหละ
แม่บอกว่าไม่เคยโทรและไม่เคยให้ใครโทร
ของน้อง ก็แม่เขาก็ต้องปฏิเสธอย่างนั้นอยู่แล้วนะ
ลองถามถามแม่กลับไปซิว่า ที่ตอนแรกบอกว่าไม่รู้จักกับบังแจ๊ก
แล้วทำไมตอนหลังให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวานน่ะ
ว่า คุยกับบังแจ๊กอยู่ แม่บอกว่าทนายตั้มเนี่ย หลอกลวงพี่ต่อย
เพราะว่าอยากจะทำคดี นี้ ผมไม่ได้หลอกลวง เขามาหาผมเองนะ โหยไม่ไม่
ไม่ได้มีความอยากจะไปทำคดีกับคุณแม่หรอกครับเพราะยังไงเขาเสนอมา
ผมคงจะไปทำแล้วล่ะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าทำคดีกับคุณแม่ไป
คุณแม่จะปลดไปเมื่อไหร่นะครับ อ้าว
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่บังแจ็ค เขาได้ให้สัมภาษณ์กับเราในหลาย ๆ เรื่องเนี่ย
เขาบอกว่าเขาขอยืนยันในวันนี้เลยว่าใครไม่อยู่ข้างแม่คุณตังโมมีเขาอยู่ข้างแม่
จะคอยรับฟังปัญหาให้คำปรึกษาแม่ทุกอย่าง
แล้วเขาบอกเขาอยากฝากคำถามไปถึงทนายตั้มเกี่ยวกับคดีของคุณตังโมด้วย
ถามเขานิดเดียว ว่าน้องโมเสียมาสามเดือน ในสามเดือนเนี่ยตัวมันเนี่ยหาหลักฐานหรือว่าช่วยคดีน้องแตงโมอะไรบ้างขอชี้แจงตรงนี้นิดหน่อย นอกจากที่สกัดอัจฉริยะสกัดโสโสเต้หรือว่ากฤษณะหรือว่าต่างๆนานาที่ออกมาเคลื่อนไหวช่วยคดีน้องแตงโมเนี่ยมันทำอะค่ะ ไรบ้างช่วยอะไรบ้าง ถามแค่นี้ให้มันตอบมาหน่อย อ้าว

นั่นน่ะสิ คะอ่า จริง แล้วก็จะถึงพิธี ฌาปนกิจศพคุณแตงโมนิ ดาแล้วอะ เนาะ ตัวผมมองว่าเป็น เรื่องนี้นะ เป็น เรื่องนี้ที่ ทำให้
แต่มันกลายเป็นว่ามันมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ
วุ่นวายในโลกออนไลน์แบบนี้ค่ะ
คือมาดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมในพิธีชาปนกิจศพคุณแตงโมนิดากันดีกว่านะคะ
วันนี้ทางผู้บริหารสุริยาหีบศพค่ะ
นายวิโรธสุริยเสนีบอกว่าทางบริษัทออกแบบหีบศพ
ใช้เวลาผลิตนานหนึ่งเดือน
นำไปใช้บรรจุร่างของคุณแตงโมแล้วก็นำไปประกอบพิธีชาปนกิจนะคะ
รูปแบบของหีบศพยึดตามความชอบของคุณแตงโม
แต่อยู่ในกรอบความเชื่อทางศาสนาคริสต์
หีบศพเป็นสีขาวและสีโอโรสซึ่งเป็นสีที่คุณตังโมชอบ
รวมทั้งดอกกุหลาบและดอกทิวลิปเป็นดอกไม้ที่คุณแตงโมชอบ
สื่อถึงความรักที่เสียสละไม่หวังผลตอบแทนแล้วก็ยังมีดอกกล้วยไม้
ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ใช้ในงานไว้อาลัยประดับเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ
ส่วนดอกกุหลาบช่างได้แกะสลักไว้รอบหีบศพ หนึ่งพัน กับอีกหนึ่งดอก
อุ้มแตงโมเอาไว้เปรียบเสมือนความรักที่ทุกคนมีให้กับแตงโม
นอกจากนี้นะคะมีรูปนกพิราบอยู่บริเวณด้านท้ายและที่หัวของหีบศพ
สื่อความหมายถึงพระเจ้าที่มารับดวงวิญญาณไป
ส่วนด้านในหีบศพบุด้วยผ้าไหมสีขาวมุกอมชมพู
ทางผู้บริหารถือเป็นงานยากของทางบริษัทสุริยาหีบศพเลยค่ะ
แต่ทุกคนตั้งใจทำเพื่อสื่อสารให้รู้ว่าทุกคนรักแตงโม
งานนี้ไม่มีการว่าจ้างนะไม่มีผลประโยชน์ใดๆเกิดมาจากใจของทางสุริยาเอง
รวมทั้งนะครับทางด้านของทีมงานที่ใส่ใจลงไป
เมื่อมันเริ่มต้นด้วยใจแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะไปขัดขวางอะไรได้ห้ามอะไรได้
ไม่ใช่มาเรื่องธุรกิจไม่ใช่มีการมาประมูลไม่ใช่มีการให้รายได้ผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นแต่ออกมาจากใจ
เราเริ่มกระบวนการคุยในรายละเอียด ว่าอะไรจะเป็นความทรงจำที่บันทึกเอาไว้
เพราะว่าโรงเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงมันก็จะกลายมากลายเป็นเถ้าธุลี
นี่คือศาสตราจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์นะคะ ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติสต์นะคะ
ท่านก็ออกมาพูดถึงรูปปั้นนกเขาที่อยู่บนฝาหีบมีความหมายว่าพระเจ้าโปรดปรานแตงโม
สัญลักษณ์ของนกเขาก็หมายถึงพระเจ้ามาสถิตอยู่เพราะว่าพระเจ้าพอพระทัย
ส่วนที่หัวหีบมีเครื่องหมายรูปปลาที่ภายในมีอักษรภาษากรีกและอักษรแต่ละตัวถือเป็นอักษรตัวแรกของพระนามพระเยซูที่นำมารวมกัน
มีความหมายว่าพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดนะคะ
สำหรับกำหนดการงานชาปนกิจในวันพรุ่งนี้สถานที่จุคนได้ประมาณหนึ่งร้อยคน
ก็จะเป็นแขกที่ได้รับเชิญจากครอบครัวเท่านั้นแต่ทางคริสตจักรจะมีการถ่ายทอดสด
วันนี้คุณเนติชาวนะฮะเมื่อช่วงเย็นๆที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเรา ไปดูการจัดเตรียมสถานที่
งานชะปนกิจคุณแตงโมในวันพรุ่งนี้นะครับ
คริสตจักรเมธาดิสรังสิตนะฮะ
ได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ของสถานที่นะครับ
บอกว่าตอนนี้การจัดงานเหลือเพียงแค่การจัดดอกไม้นะฮะ
ซึ่งจะจัดพรุ่งนี้นะฮะตอนเช้ามืดนะครับ
สถานที่ในงานภายในหอสวดมนต์เนี่ย
จะมีเก้าอี้อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่ง
ส่วนพิธีในวันพรุ่งนี้จะเริ่มประมาณสิบสี่นาฬิกานะครับ
ขั้นตอนจะเริ่มจากการสวดอธิษฐาน
การร้องเพลงนามัศกาลพระเจ้า
การเทศนาพระธรรมของพระเจ้า
แล้วก็ครอบครัวผู้วายชนจะกล่าวไว้อะไร

สุดท้ายคือการชาปนกิจที่อุโมงเพลิง
เวลาในการชาปนกิจเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง

ตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกานะครับ
หลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจ
จะมีการนำอัฐิคุณแตงโมไปวางไว้คู่กับ
อัฐิของคุณพ่อโสพลคุณพ่อของคุณตังโมในห้องเก็บอัฐิ
อาคารกะตะเวทีทิตา
ระเบียงอาลัยนะครับที่
หลังหอสวดมนต์นะฮะอาคารกะตะ

ฐิของคุณพ่อโสพลเนี่ยอยู่ที่ชั้นห้าล็อกที่สิบนะฮะโซนกรปังหา
ซึ่ง ผู้ที่ต้องการแสดงความอาลัยก็สามารถ
นำดอกไม้มาวางในที่เก็บอัฐิของคุณแตงโมได้
เพื่อแสดงความอาลัยก็มาวางได้ทุกวัน
ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา
แต่พรุ่งนี้ในงานชาปนกิจสถานที่ก็จะจำกัดหน่อยนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็ติดตามทางไทยรัฐทีวีก็ได้นะค่ะ